ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งน้องอายุเพิ่งสิบห้าปี
คือยอดในการกดไลค์เนี่ยรวมกันแล้วก็เกือบเก้าล้านครั้งนะฮะ
แต่น้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับนี่คือน้องพลอย
ค่ะวันนี้ในโลกออนไลน์พูดถึงน้องพลอยกันเยอะค่ะแสดงความเสียใจ

น้องจะชอบลิปซิงค์เพลง หรือว่าเต้นหรือร้องเพลงลิปซิงค์อะไรประมาณอย่างนี้

คือข่าวเศร้านี้มันเกิดขึ้น เริ่มตั้งแต่คืน ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะ ที่แยกวิไลมอเตอร์ถนนเปรมปรีดาอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครแยกตรงนี้นะฮะ มีอุบัติเหตุรถกระบะ ชนกับรถจักรยานยนต์นะครับ คือกระบะนี่ด้านหน้า
นี่พังเสียหายหมดส่วนจักรยานยนต์นี่โอ้โหถูกชนแบบพังยับเยินทั้งคัน อุบัติเหตุในครั้งนี้ มีผู้บาดเจ็บสามคน นะฮะ
น้องพลอยนี่มากับ จักรยานยนต์ นี่นะฮะน้องพลอยมากับจักรยานยนต์นะฮะ
น้องพลอยเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แต่ว่ามันน่าเศร้าเหลือเกินประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตวันนี้ครอบครัวได้รับศพน้องพลอยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับบ้านโพนก่อตำบลท่าก้อน
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับคุณแม่ของน้องพลอยบอกว่ายังทำใจไม่ได้

วันเกิดเหตุแม่ทักไลน์ไปหาน้องพลอย
เพราะเห็นว่าลูกสาวเนี่ยเอ๊ะทำไมวันนั้นเงียบไปผิดปกติ
จนค่ำก็เลยตัดสินใจโทรไปหา
เพราะทักไลน์ไปแล้วลูกสาวยังไม่ตอบ
เพื่อนรับสายโทรศัพท์แทนนะฮะ
แล้วเพื่อนบอกว่าพลอยเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
จักรยานยนต์ ชนกับกระบะ
แม่ก็กำลังจะไปหาที่โรงพยาบาล

ขณะที่แม่กำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาล
ซึ่งตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้
ไม่เห็นมาโทรมาหาแม่สูญเสียครั้งนี้นะคะ
แม่ก็ช็อกค่ะเพราะว่าวันวันที่เกิดเหตุ
ประมาณสองทุ่ม แม่ก็ คิดว่าลูกทำไมไม่ทักไลน์
เพราะว่าปกติลูกไปเรียน ลูกจะติดต่อมา
ทักไลน์มาหาแม่มาโทรมาหาแม่
วันนั้นแม่ไลน์ไป ประมาณสองข้อความว่า
ทำไมวันนี้เป็นยังไงทำไมเงียบจัง

น้องเป็นคนนิสัย เอ่อ
ไม่ถึงกับว่าล่าเริงกรี๊ดการ์ดนะคะ
คือน้องเป็นคน เรียบร้อย
ท่านผู้ชมครับมีแฟนคลับของน้องพลอยที่ทราบข่าวเนี่ยเรื่องการเสียชีวิต
วันนี้ก็เดินทางมาร่วมงานศพของน้องด้วยนะครับ
เขาบอกเขาติดตามน้องพลอยกันมานานมากนะ
ก็เลยมาแสดงความอาลัยกับครอบครัว
นี่ความจริงกลุ่มแฟนคลับเขาบอกว่า
เขาชื่นชอบในความน่ารักสดใสของน้องพลอยมาก
ถึงขั้นตั้งใจกันว่าในปีนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวจะนัดวันกันจะมาเจอน้องพลอยตัวจริงให้ได้
ก็ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้มาจริง
แต่กลายเป็นว่ามางานศพของน้องพลอย
ราชภัฏค่ะ นานแบบตั้งแต่ช่วงน้องทำ TikTok แรกๆเลยค่ะตั้งแต่แรกๆได้ชุดมอต้นเนี่ยค่ะ เรารับรู้ข่าวเรารู้สึกยังไงคะ รู้เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะแล้วก็ ช็อก ช็อกเลยเพราะว่าที่ช็อก
เพราะว่าปณิธานปีนี้ของหนูคือได้เจอ
น้องตัวจริง แต่ว่าก็ยังไม่เคยได้เจอ อ่า นี่น้องพลอยนะฮะ

ทางครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้นะครับสามสิบ
มิถุนายนที่วัดป่าบ้านโพนก่อ
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร